คุณผู้ชมครับจากคดีถ้าย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อย
มีคนร้ายนะครับก็คือนายบุญยฤทธิ์ครุฑละออง
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับสารจังหวัดสุราธานี

ปรากฏว่านายประสิทธิ์แซ่อื้อผู้ตายเนี่ย

ภรรยาท้องอยู่มีลูกชายอยู่ในท้อง
แต่ว่านายประสิทธิ์เสียชีวิตเพราะถูกปล้นฆ่าซะก่อน

เกิดมาแล้วมีความตั้งใจที่จะเป็นตำรวจ
เพื่อที่จะโตมาเป็นตำรวจและไปจับกลุ่มผู้ก่อเหตุ
ฆ่าพ่อของเขาให้ได้แล้วก็สมความตั้งใจครับ
เพราะว่าผู้ชายซึ่งเป็นลูกโตขึ้นมาเป็นตำรวจจริง
และสามารถที่จะจับกลุ่มบุคคลที่ฆ่าพ่อเขาได้จริงด้วยนะครับ
จากการสืบสวนคดีแล้วก็การทำงานร่วมกับกองปราบ
ก็เป็นกรณีที่ตำรวจกองปราบเข้าจับกลุ่มนายบุญยฤทธิครุฑละออง
อายุห้าสิบสี่ปีคนนี้ที่โพกผ้าอยู่เนี่ยนะครับ
โพกผ้าที่ศีรษะอยู่เนี่ยเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับสารจังหวัดสุราธานี
หลังร่วมกันกับพวกก่อเหตุปล้นฆ่านายประสิทธิ์แซ่อื้อและนายชานีทองหยีด
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด หมายจับจะหมดอายุความวันที่ สอง ธันวาคมนี้แล้วนะครับ
โดยตำรวจจับกลุ่มนายบุญยฤทธิ์ได้ที่จังหวัดชุมพรเมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมา
นายบุญยฤทธิ์ผู้ต้องหายอมรับว่าเป็นบุคคลตามหมายจับจริง
แต่ให้การปฏิเสธไม่ได้เป็นผู้ลงมือก่อเหตุฆ่า

หลังรู้ว่าถูกออกหมายจับ
ช่วงนั้นหลบหนีโดยไม่ได้ทำบัตรประชาชนอีกเลยนะฮะ

ชุดสืบสวนส่งตัวให้พนักงานสอบสวนสพพุนพิน
และแจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
ร่วมกันปล้นทรัพย์โดยมีอาวุธติดตัว

เจ้าหน้าที่สามารถจับกลุ่มดำเนินคดีไปได้แล้วสองคน

สารพิพากษาจำคุกตลอดชีวิตหนึ่งคน

พระเอกของเรื่องก็คือสิบตำรวจตรีอัศดาวุฒิมากประดิษฐ์
ผู้บังคับหมู่กองกำกับการปฏิบัติการพิเศษ
กองบังคับการสืบสวนตำรวจภูทรภาคแปดหรือว่าหมู่อาม
หนึ่งในทีมสืบสวนจับกลุ่ม
ซึ่งหมู่อาร์มเป็นลูกชายของนายประสิทธิ์แซ่อื้อ
ผู้เสียชีวิตจากการถูกปล้นฆ่าเมื่อปีสี่หนึ่ง
เปิดเผยเปิดใจกับทีมข่าวของเรา
บอกว่าเข้ามาเป็นตำรวจเพราะความชอบและเป็นสิ่งที่พ่อต้องการ
ตอนนั้นเขารับรู้จากแม่ไง
ผู้เป็นแม่เล่าให้ฟังบอกพ่ออยากให้หนูเป็นตำรวจนะ
อยากให้ลูกเป็นตำรวจนะนะครับ
นี่เลยเป็นความตั้งใจที่เขาตั้งใจเรียนมาก
และเข้ามาเป็นตำรวจให้ได้เพื่อจะจบคดีการฆ่าพ่อของเขาให้ได้
โดยเฉพาะซึ่งหลังจากบรรจุเป็นข้าราชการตำรวจเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
เป็นตำรวจสดร้อนเลยนะคุณ
ก็ตั้งใจปฏิบัติตามหน้าที่ที่รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาทั้งหมด
สำหรับคดีนี้คิดว่าคนร้ายถูกจับกลุ่มได้หมดแล้ว
ตอนปีห้าหนึ่ง สารออกหมายจับคนร้ายทั้งหมด
เขาก็ตอนนั้น๑๐ตำรวจตรีอัศดาวุฒิอายุสิบขวบเองคุณ
ใช่ไหมฮะเพราะว่าตอนพ่อตายปีสี่หนึ่งเขาอยู่ในท้อง
ปี๕๑สารออกหมายจับเขาอายุสิบขวบนะครับ
แล้วก็ปีหกหนึ่งตอนที่จับกลุ่มนายบุญยฤทธิ์ได้เขาก็อายุยี่สิบเองเป็นตำรวจใหม่เลยคุณ

สำหรับคดีนี้ตอนแรกคิดว่าเจ้าหน้าที่จับกลุ่มคนร้ายมาทั้งหมดได้แล้ว
คนที่ฆ่าพ่อเขานะฮะแต่มาทราบภายหลังว่ายังมีคนร้ายที่กลับมาที่บ้าน
ซึ่งขณะนั้นเป็นตำรวจแล้วนะฮะตัวเขานะฮะ
ประกอบกับงานที่รับผิดชอบติดตามผู้ต้องหาตามหมายจับในคดีค้างเก่า
เขาก็เลยสืบสวนจับกลุ่มตามขั้นตอนนะครับเอาฟังเสียงเขาเล่าหน่อยดีกว่าฮะ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเมื่อวานนี้จริงๆหมู่อาร์มก็ให้สัมภาษณ์กับรายการถามตรงๆนะ ครับ
มาในรายการใช่ไหมคือโทรศัพท์คุยกัน
แต่จริงหมู่อาร์มเป็นคนที่พูดไม่ค่อยเก่งอะค่ะแล้วก็จะให้สัมภาษณ์
แต่อย่างหนึ่งที่หมู่อาร์มยืนยันเลยนะบอกว่าผมไม่ได้จะเป็นตำรวจเพื่อมาทำคดีตามจับคนร้ายที่ฆ่าพ่ออย่างเดียว
แต่ความตั้งใจของผมจริงนะผมอยากเป็นผู้พิทักษ์สันติราชแบบที่พ่อเนี่ยเคยถ่ายทอดผ่านทางแม่มาตลอด
แล้วผมก็เลยทำความฝันนี้ให้เป็นจริง ทีนี้นอกจากคุยกับหมู่อาร์มแล้วนะคะคุณผู้ชม
เราก็ไปสอบถามคุณแม่ ก็คือนางรัชนีมากประดิษฐ์อายุ สี่สิบเก้า ปี เราไปที่ตำบลสองพี่น้องอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรนะคะ
คุณแม่ของหมู่อาร์มเนี่ยก็เล่าให้กับผู้สื่อข่าวฟังนะ บอกว่าตอนเด็กๆเนี่ยลูกชายก็ถามถึงพ่อ
ถามถึงการเสียชีวิตของคุณพ่ออยู่บ่อยครั้ง แต่ว่าแม่เนี่ยก็ไม่ได้เล่าเรื่องราวแบบละเอียดให้กับน้องอาร์มฟัง
นี่คุณแม่บอกนะจนพอน้องอาร์มมาเรียนจบปหกเนี้ยมาถามแม่อีกครั้งหนึ่งว่าพ่อเนี่ยเสียชีวิตเพราะอะไร
ทีนี้คุณแม่เห็นว่าน้องอาร์มอยู่ป หก แล้วไง น้องอาร์มโตแล้วรับรู้ได้แล้ว แยกแยะได้แล้วว่าอะไรถูกอะไรผิด โตแล้วครับ
คุณแม่ก็เลยค่อยเล่าความจริงให้ฟังนะคะ
แล้วทำไมที่มาที่ไปถึงน้องอาร์มจึงมาเป็นตำรวจได้
ก็เขาก็เรียนหนังสือเรื่อยมาแล้วก็ เขาก็ถามว่าพ่อเขาเป็นอะไรตาย
ก็เลยบอกเขาว่าทุกฆ่าตายแต่มันถามว่าใครเป็นคนฆ่าบอกว่ามันคนชื่อนี้แหละแต่
แล้วก็มันมีใครอีกคนไม่รู้มันนำกุลซี่สาคร
คือจำชื่อไม่ได้แต่ถูกจับแล้วสองคนนี้
ซึ่งมันมีคนที่นี่อยู่คนนึงมันชื่อบุญละบุญยริศกุจยาโอ
ก็มันก็ไม่ให้เลยมาตั้งแต่นั้นแหละ
เพราะว่ากลับขึ้นมาอยู่บ้านที่นี่
ก็เพิ่งไม่กี่วันที่ผ่านมาเขามาที่บ้าน
เพราะว่าเขารู้ว่าน้องเขาเป็นตำรวจเขาก็มา
เขาก็มาที่บ้านเขาว่าเขามาถามเขาว่า
เราไปแจ้งความจับเขาทำไม
เขาจะไปแจ้งความกลับว่าเราแจ้งความจับเขา
เราก็เลยว่ากับคนที่บอกว่ามันเราไม่เคยแจ้งความจับเคย
ถ้าว่าเรื่องแจ้งความจับเนี่ยมันก็มาจากที่ว่าโรงพักของสุราษฎร์
เขาก็มีไม้จับของเขาอยู่เอง
เขาก็คงคิดว่าเรื่องมันคงจะหมดแล้วอะหมดคดีแล้วอะเขาถึงมา
เนี่ยค่ะคุณแม่ก็เล่าให้กับผู้สื่อข่าวฟังนะ
ว่าทำไมน้องอาร์มเขาถึงมีแรงบันดาลใจอยากมาเป็นตำรวจ
รวมถึงคุณแม่บอกด้วยนะว่าตอนที่น้องอาร์มเนี่ย
จับกลุ่มตัวผู้ต้องหาได้แล้วเนี่ยน้องอาร์มยังโทรมาบอกคุณแม่อยู่เลย
บอกว่าเนี่ยแม่สงสารผู้ต้องหาเนอะตัวเล็กนิดเดียว
แล้วตอนไปเจอพ่อของผู้ต้องหาเนี่ยน้องอาร์มก็เลยนึกถึงคุณตาของตัวเองค่ะ
เพราะว่าเป็นคนสูงอายุเป็นคนแก่ใจดี
แต่ก็คุณแม่บอกนะเรื่องนี้ดีใจที่สามารถคลี่คลาย
แล้วก็จับกลุ่มคนร้ายได้หมดทุกคนแล้วนะคะ